ทางกระทรวงต่างประเทศของไทยมีการออกแถลงการณ์
ระบุบอกว่ารัฐบาลสั่งการค่ะตอนนี้
อยากให้ช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบ
จากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในหลายจุด
ส่วนทางด้านของต่างประเทศค่ะประเทศต่างตอนนี้
มีคำประกาศเตือนพลเมืองของตัวเอง
ที่อยู่ในประเทศไทยต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะคะ
รัฐบาลของหลายประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักร
แคนาดาฝรั่งเศสออสเตรเลียเยอรมนีอิตาลี
เบลเยี่ยมฮังการีสิงคโปร์และญี่ปุ่น
ได้ประกาศเตือนพลเมืองตัวเองที่พำนักอยู่ในไทย
ให้เพิ่มความระมัดระวังหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยง
และสถานที่สาธารณะที่มีคนมารวมตัวหนาแน่น
รวมทั้งให้ติดตามการรายงานสถานการณ์จากสื่อต่างชาติอย่างใกล้ชิด
และปฏิบัติตามคำแนะนำของทางการไทย
รวมถึงให้ติดต่อรายงานความปลอดภัยของตัวเองกับเพื่อน
หรือครอบครัวที่อยู่ในประเทศบ้านเกิด
หลังจากที่เกิดเหตุระเบิดขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศไทยช่วงสองวันนี้

ก็ออกแถลงการประนามผู้ก่อเหตุระเบิด
และแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บค่ะ
โดยระบุว่าในส่วนของนักท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบ
รัฐบาลได้สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ดูแลและเยียวยาตลอดจนอำนวยความสะดวกในส่วนที่เกี่ยวข้องด้วย
แถลงการของกระทรวงการต่างประเทศของไทยยังระบุด้วยว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย
แต่เป็นการก่อเหตุลักษณะการก่อกวนเพื่อสร้างเหตุการณ์ความไม่สงบ
ซึ่งหน่วยงานความมั่นคงกำลังสอบสวนนำตัวผู้ก่อเหตุมาลงโทษตามกฎหมาย
ขอให้ทุกฝ่ายเชื่อมั่นในรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ความมั่นคงทุกหน่วย
ที่ทำงานเพื่อเร่งคลี่คลายสถานการณ์และจะนำความสงบกลับสู่สังคมค่ะ